เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของผู้หญิงคนหนึ่ง
แต่ต้องเล่าค่ะเพราะว่าเธอนำเรื่องราวมาโพสต์

แล้วก็ลักษณะคือร้องเรียนบอกว่าให้สื่อมวลชนช่วยตรวจสอบให้ที
เธอเล่าบอกว่าเธอควักเงินกว่า สองพัน บาท
ไปซื้ออูนิแม็กกะว่าจะมากินให้หนำใจซะหน่อย
ปรากฏว่ากัดไปคำแรกมันเน่าอะค่ะมันมีกลิ่นออกมา
แล้วอูนิแต่ละคำมันไม่ใช่ถูกนะ
ใช่อูนิหรือว่าหอยไข่เม่นที่เรารู้จักกันนี่แหละค่ะ
เธอโพสต์เล่าประสบการณ์ลงในเฟซบุ๊ก
ข้อความคร่าวคือลักษณะต้องการเตือน
เตือนคนที่ชอบทานอูนิสำหรับคนที่ชอบกินอูนินี่นะคะ
อย่าไว้ใจนะคุณไปดูฉลากข้างเนี่ยคุณเห็นไหม
ยังไม่หมดอายุค่ะวันหมดอายุคือ ยี่สิบห้า กรกฎา
วันนี้ยี่สิบสองอีกสามวันถึงจะหมดอายุแต่ปรากฏว่า มันเน่าอะค่ะ

เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก็เคยลองซื้ออูนิจากร้านดังไปกินแล้ว
รอบหนึ่งก็ปกติเลยตัดสินใจไปซื้ออีกครั้ง
ด้วยความที่เป็นคนชอบทานอูนิมาก
ก็เลยเลือกซื้อแบบแพ็คขนาดหนึ่งกิโลกรัม
ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทจำนวนสองกล่อง
รวมเป็นเงิน สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท
พอมาถึงที่บ้านเท่านั้นแหละค่ะไม่รีรอ
เปิดปุ๊บกินปั๊บคำโตเลยกินกับข้าวร้อนกับสาหร่าย
สรุปพีคพีคในพีคคืออูนิมันเสียมันเปรี้ยวมาก
เลยอะล่ะกล่องแรกมันเปรี้ยวไม่เป็นไร
แกะอีกกล่องนึงซิว่ามันเปรี้ยวเหมือนเดิมหรือเปล่า
ปรากฏว่า กล่องที่สองก็เปรี้ยวอะ

เหมือนเดิมค่ะสุดท้ายเธอมีอาการท้องเสียนะคะ
แล้วก็มีลมพิษเหอขึ้นตามตัวไปทั่วเลยค่ะ
เธอบอกว่าเสียสุขภาพก็ว่าแล้วนะ
เสียความรู้สึกเนี่ยมันเอากลับคืนมาแทบไม่ได้เลยนะคะ
ที่ชื่นชอบอูนิเนี่ยหลังจากนี้ก็คงเข็ดหลาบแล้วล่ะค่ะ
ทีนี้เธอบอกว่าตอนนี้ก็มีการเช็คแล้วนะคะ
อูนิเนี่ยอย่างที่คุณเห็นนะมันไม่ได้หมดอายุนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ก็เลยติดต่อไปเที่ยวร้านดังกล่าว
บอกว่าต้องการที่จะขอเงินคืนขอค่าชดเชย
ทางร้านกลับแจ้งกลับมาบอกว่า ขอเงินคืนค่าอูเนียบให้ได้
แต่ลูกค้าต้องมารับเงินสดที่ร้านเองจะให้โอนเงินโอนเงินให้ไม่ได้
ส่วนเรื่องของค่ารักษาพยาบาลหรือค่าชดเชยเนี่ย
ต้องรอถามผู้จัดการร้านก่อนนะครับ